คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ

มีคนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตสามศพในบ้านหลังนี้นะคะ
คือสามีภรรยาและลูกติดของสามี
แล้วในบ้านหลังนี้จริงมีเด็กอยู่อีกคนนึงเป็นหลานนะคะ
อายุสิบขวบแต่เขารอดมาได้
รอดอยู่คนเดียวเพราะว่าไปนั่งกินข้าวอยู่ในครัวหลังบ้าน
คนที่ถูกยิงเนี่ยค่ะเขาอยู่กลางบ้านที่ห้องโถง
ดูทีวีกันอยู่เลยเสียชีวิตไปสามศพค่ะ
บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่สาม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจรูนดวงขวัญอายุห้าสิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านรับซื้อเศษยางพารา

ขมับขวามีรอยกระสุนปืนทะลุด้านซ้ายนัดหนึ่งนะคะ
มือขวายังกำปืนขนาดจุดสามแปดอยู่เลยค่ะ
และอีกศพหนึ่งคือนางสาวเรนูอายุสี่สิบแปดปี
ภรรยาค่ะเป็นภรรยาใหม่อยู่กินกันมาสี่ถึงห้าเดือน

และเด็กชายพงศกรอายุสิบสองปี
ลูกของนายจรูนกับภรรยาเก่าที่เสียชีวิตไปได้ประมาณหนึ่งปี
นอนเสียชีวิตกันอยู่ที่ห้องนอนนะคะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกลื้อค้น

คือเด็กชายเอนามสมมุติอายุสิบขวบเป็นหลานชาย

ก่อนเกิดเหตุนั่งกินข้าวกันอยู่ในครัวหลังบ้าน

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดวิ่งออกมาดู
ปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุคนร้ายที่ก่อเหตุ
ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือตัวนายจรูนนี่แหละค่ะ
ตัวสามีนี่แหละค่ะยิงภรรยาเสียชีวิต
แล้วก็กำลังเดินเข้าไปยิงลูกชายซึ่งวิ่งเข้าไปในห้องนอน
นายจรูนตะโกนบอกเด็กชายเอให้กลับไปเก็บจาน
ในครัวเด็กชายเอตกใจวิ่งเข้าไปในครัว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดในห้องนอน
เด็กชายเอออกมาดูอีกรอบนึงเห็นนายจรูน
ใช้ปืนจ่อศีรษะยิงตัวเองแล้วก็ไล่เด็กชายเอออกนอกบ้านนะคะ

นี่ค่ะคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคนร้ายก็คือนายจรูนเอง
ตำรวจสพเมืองกระบี่มาตรวจสอบ
ในบ้านมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยไปดูภาพจากกล้องปรากฏว่าไม่มีภาพขณะเกิดเหตุ
มีเพียงภาพที่ทุกคนเสียชีวิตแล้วอะค่ะ

นายจรูนและลูกชายมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพเรียง

ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดถ้ำโกบ
ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
นายสมเนธดวงขวัญอายุห้าสิบหกปีผู้ใหญ่บ้าน

บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาทค่ะ
เพราะว่านายจรูนผู้เป็นสามีที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

ตัวเขาเองเป็นคนขับรถพาไปหาหมอที่
โรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราธานีเป็นประจำ
ช่วงแรกที่ป่วยก็เคยมีอาการคลุ้มคลั่ง
แต่กินยารักษาอาการอยู่ตลอดจนอาการเป็นปกติ

ส่วนจะมีปัญหากับนางสาวเรนูภรรยาใหม่หรือเปล่า
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เพราะเห็นทั้งคู่ก็รักกันดีค่ะ
มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นแบบอธิบายไม่ได้นะฮะ
ของชุดกู้ภัยที่เข้าไปดูเหตุการณ์นะครับ
กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานะครับ
เมื่อคืนนี้ได้นำศพไปส่งโรงพยาบาล
หลังเสร็จภารกิจกลับมาที่ศูนย์กู้ภัยช่วงตีสามนะ
ได้ยินเสียงปิดท้ายรถกู้ภัยอย่างแรงเลยนะฮะ
ก็ดังลมก็ไม่มีพัดเลยฝนก็
ไม่ตกเมื่อคืนประตูมันปิดอยู่แล้วของอะไรผมจัดเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าผมล้างคราบเลือด
อะไรออกแล้วก็ กลับมานั่งกันตรงนี้ก็นั่งกันอยู่สามคนตรงนี้จะมีสามคนตรงนั้นสองคน ก็นั่งคุยกันกัน
แล้วก็เปิดเพลงกัน พอนั่งนั่งนั่งสักพักพอได้ยินเสียงอะประมาณตีสามเลยผมดูนาฬิกาตีสาม มันดังปั้งปุ๊บผมก็นั่ง ตกใจแล้วก็หันไปมองแต่ว่าไม่ทักเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็ไม่อยากไปทักมัน ออกมาเมื่อเช้าก็เลยถามกันว่าเมื่อคืนได้ยินไหมน้องว่าได้ยิน พอได้ยินก็เลย นะ ที
กันแล้วเนี่ยถูกต้องเจ้าหน้าที่บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของทางเทคนิค

จะเป็นไปได้แต่เดี๋ยวเขาจะดูอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ